ตรวจสอบกันต่อนะนี่ดิฉันอ่านข้อความคุณผู้ชม
ราชบุรีฟ้ามืดครึ้มแต่เช้าลำพูนหยุดตกแล้ว
แล้วก็มีคุณวัดส่งมาบอกว่าที่กำแพงเพชร
ฝนตกตั้งแต่เช้าจนเที่ยงครับ
นี่เลยจะพามาดูที่กำแพงเพชรต่อเลยค่ะคุณผู้ชม
คือพอฝนตกหนักมานะพ่อลูกเขาชวนกันไปหาปลา
แล้วปรากฏว่าพ่อจะไปลงดูปลาที่ดักไว้แต่น้ำมันแรง
มันซัดพัดพ่อหายไปจมต่อหน้าลูกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลองชลประธานหมู่เก้า
ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะตำรวจได้รับแจ้ง
แจ้งว่ามีคนเสียชีวิตแหละจึงต้องประสานชุดประดาน้ำมาช่วยค้นหา
แล้วก็ลงไปไปดำค้นหาเจ้าหน้าที่มีการจุดทูปปักดินเอาไว้ก่อน
อันนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนหนึ่งแล้วก็สวมชุดลุยน้ำค้นหา
แต่ตรงปากท่อระบายน้ำน้ำมันเชี่ยวมาก
มีโต่งดักปลาแขวนดักปลาไว้อยู่ก็เลยต้องระมัดระวังด้วย
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสุดท้ายเจอร่างผู้เป็นพ่อค่ะ
ในภัยอายุสี่สิบแปดปีหลังจากนั้นก็ต้องช่วยกันใช้เชือกดึง
เพื่อนำร่างขึ้นฝั่งมีภรรยามีลูกชายวัยสิบสองขวบ
ยืนรออยู่ทีนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาดูสิคะ
โอ้โห ไปดูหน้าคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย น้องรัฐภูมิลูกชายวัยสิบสองขวบเนี่ย
เล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นสักห้าโมง
ก็จะไปเก็บโต่งดักปลากับพ่อตรงนี้น้ำมันไหลเชี่ยวมากเลยนะ

แล้วพ่อนะค่อยลงค่อยลงไปในน้ำ
สักพักเดียวพ่อชูมือขึ้นมา
ชูมือขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นพ่อจมหายไปต่อหน้าน้องเลยค่ะ
น้องตกใจมากวิ่งเลาะไร่นาไปสี่กิโลอะแม่
แม่พ่อจมน้ำ
ก็พยายาม จะเอาหัวขึ้นมาหายใจครับ

แล้วพ่อก็เริ่มหมดแรงขึ้น แล้วพ่อก็
จมไปแล้วพ่อก็ยื่นมือขึ้นมา แล้วพ่อก็

หนูก็วิ่งกลับบ้านไปบอกแม่
นี่แหละค่ะแล้วก็กู้ภัยก็ต้องนำร่างผู้เป็นพ่อ
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ

แล้วก็ค่อยมอบร่างให้ญาติ

นครสวรรค์เพชรบูรณพิสุนโลกอุตรดิษฐสุโขทัย
ส่วนอีสานชัยภูมิร้อยเอ็ดหนองบัวลำพู